ขับมาถึงแยกวัดใจ

โอ้โหแยกมันน่ากลัวมากอะพี่

แยกใหญ่ขนาดนี้ไม่มีใครเบรกเลยเห็นไหม
ไม่มีใครเบาเลยไม่ว่าจากฝั่งไหนดูสิ
ลูกศรชี้ผู้เสียชีวิตน่ะ

เส้น เนินสูงด่านชุมพล
สี่แยกตรงนี้เขาเรียกสี่แยกเสม็ดแดง
ตะบนท่ากลุ่มอำเภอเมืองตราด
โมงเช้ายี่สิบห้าตุลาคมครับ

นายสุภวิทย์ อายุยี่สิบแปดปีนะครับ
อาการสาหัสมีแผลชะกันที่ศีรษะ
แล้วนำตัวขึ้นรถฉุกเฉินไปโรงพยาบาล
คุณผู้ชมครับแต่จังหวะนั้น

ไม่ตอบสนองการประถมพยาบาล

ใกล้กันเจอมอเตอร์ไซค์นะครับ
ก็ สภาพเนี่ย

เคยเป็นมอเตอร์ไซค์มาก่อนคุณผู้ชมฮะ

ผู้ตายขี่รถจะกลับบ้านไปหาพี่ชาย

ขณะที่นายอำนาจอายุห้าสิบสี่นะครับ
คุณผู้ชมก็เล่าบอกว่าเขาขับมาตามปกติ

มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับออกมาก็ไม่ได้ชะลอ

และจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไปครับ

ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแบบนี้อีกเลยค่ะ
จะเป็นแบบแยกดงบังอีกอะ แยกใหญ่เหลือเกิน ใช่